คุณผู้ชมคะมาต่อกันเลยค่ะเรื่องของแคมป์คนงานนะคะ
ที่ได้มีการปิดแคมป์สามสิบวันตามคำสั่งเนี่ยนะคะ
แคมป์คนงานเนี่ยหลายแคมป์เราให้ทีมข่าวของเราไปสำรวจดู
คือปิดนี่คือห้ามเข้าห้ามออกนะคะเห็นป้ายไหมคะ
บุคคลภายนอกเข้าออกโดยเด็ดขาด
คนงานที่หลักสี่มีคนงานเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย คนกักตัวอยู่ในนั้นค่ะ
อย่างที่เห็นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาช่วยดูแล
มีทหารมีตำรวจมีทางเขตมีทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะ
ห้ามเข้าออกนะคะ ถ้าใครจะต้องเข้าออกโดยมีความจำเป็นเนี่ย

ทีนี้ค่ะ ถ้าคนในแคมป์คนงานเจ็บป่วยอันนี้ต้องออกมา
ก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่รับตัวออกมา
ส่วนการดูแลก็คือมีการตั้งโรงครัวทำอาหารให้คนงานที่กักตัวอยู่ในนั้น

ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็จะมีทีมงานที่เขาเป็นผู้ดูแลจัดส่งเข้าไป
แต่ไม่ให้ออกมาจับจ่ายซื้อของอะไรเองนะคะ
คืออยู่แต่ในนั้นเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้หมด
ยืนยันว่าดูแลอย่างดีคนงานหลบหนีไม่ได้แน่ค่ะ
ถ้าหลบหนีบริษัทบอกเลยว่าโทษหนักเลยนะคะ

ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของทางบริษัทแล้วก็ของทางภาครัฐ
ทีมข่าวของเราบอกว่าก็พยายามที่จะสังเกตดูด้านในแคมป์คนงาน
ที่อยู่กัน หนึ่งพันสี่ร้อย คนเนี่ยค่ะ
เขาก็เดินเข้าเดินออกภายในแคมป์อะนะคุณผู้ชม
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่ามันมีอยู่หนึ่งจุดที่เป็นข้อสังเกตคือ
ส่องเข้าไป ใน แคมป์ ค น งานใช่ไหมคะ Ja, den var redd.
บางคนเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องแต่บางคนเขาก็ไม่ใส่นะ
เขาก็อยู่ในแคมป์เขาก็เดินอยู่ในแคมป์แต่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยตรงนี้

ส่วนรอบแคมป์ที่กั้นพื้นที่เอาไว้เป็นสังกษีนะคะ
ก็ยังทนทานแข็งแรงดี
เชื่อว่าคนงานคงจะไม่สามารถหลบหนีออกมาด้านนอกได้
เราได้คุยกับคนขายของชำหน้าแคมป์คนงาน
บอกว่าหลังมีคำสั่งปิดแคมป์คนงานนะคะ
ก็ไม่เห็นคนงานในแคมป์นี้แหกกฎหรือว่าหลบหนีออกมานะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวด
แล้วก็การปิดแคมป์ตรงนี้เนี่ยปิดครั้งที่สองแล้วนะคะ

เขาบอกว่าโอ้โห เข้าใจนะว่าแคมป์คนงานปิดแล้วก็

แต่ถ้าเขาหยุดขายของเขาก็ไม่มีเงิน

ไม่ได้ออกมาแต่เมื่อวานนี้เขาไปทำงานอยู่เนอะ

แต่เขาก็ซื้อพวกกับข้าวอะไรผลไม้อะไร

อืมข้างในเขามีร้านค้าอยู่เหมือนกัน

เราถือว่าเราอยู่จุดที่ใกล้ที่สุดเสี่ยงที่สุด

กลัวหรือว่ากังวลหรือว่าอะไรไหมครับ
กลัวเหมือนกันค่ะก็ระวังตัว

ให้ปิดร้านปิดไม่ไหวแล้วปิดไม่ไหวแล้ว
มันเราต้องกินต้องใช้ค่าใช้จ่ายเราก็มี
เออ
เราลงทุนไปกับที่ซื้อของที่จะมาขายที่นี่

อืม ใช่แล้ว
ก็พวกในถังป้าก็มีพวก เนื้อพวกอะไร

ป้าก็ซื้อมาตุนตุนเอาไว้เพื่อมาขาย

ทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
พร้อมด้วยทางอสมลงพื้นที่ไปที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
ถนนช้างเผือกซอยสามนะคะอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็ไปดูว่าคนงานภายในแคมป์เนี่ยเขาอยู่กันยังไง
ก็นำข่าวสารอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นไปมอบให้นะคะ
คือเจ้าหน้าที่ไปตรวจโควิด๑๙
คนงานในแคมป์นี้สิบเจ็ดคน

แคมป์นี้ก็มีคนงานถูกกักตัวอยู่นะคะ

เป็นชาวบุรีรำส่วนอีกหนึ่งคน

กักตัวที่ภูมิลำเนาก็คือที่ขอนแก่น

ถ้ามีอาการเริ่มจามไอไข้ขึ้นสูงปวดตามร่างกายเนี่ยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ล่าสุดมีคนงานผู้ชายคนหนึ่งเริ่มปวดหัวไอมีเสมหะ
ถึงแม้ว่าทุกคนผลตรวจเป็นลบเนี่ยนะคะ
ก็ต้องรอการตรวจรอบสองแล้วก็บางคนเริ่มมีอาการป่วยนิดหน่อย

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องเตรียมพร้อมในการเปิดใช้โรงพยาบาลสนามอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา
ตรงนั้นรองรับผู้ป่วยได้สองร้อยเตียง
คือสามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ

แจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
คือทีมข่าวของเราไปสำรวจที่นี่ก็เพราะว่า
มีคนงานหลายร้อยคน

เพราะเพื่อนร่วมงานติดโควิดสิบเก้าเยอะมาก
แล้วเขาบอกว่าบริษัทไม่ปิดโรงงานด้วย
คนงานก็เลยประท้วงกลัวว่าถ้าเข้าไปทำงานแล้วจะติดโควิดสิบเก้า

มีคนงานคล้ายติดโควิดสิบเก้าคนนึง
โรงงานพาไปตรวจหาเชื้อปรากฏว่าติดจริง
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจหาเชื้อรอบแรกยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ
คุณผู้ชมคะคนงานติดเชื้อหกสิบคน

เจ้าหน้าที่ก็ขนย้ายไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนาม
ผลรอบสองจะออกมาวันนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกกี่คน
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอปักเกร็ด

คนงานของบริษัทนี้นะคะก็คุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนเขาเข้าข่ายติดโควิด
ทางเจ้าหน้าที่พาไปตรวจแล้วติดจริง
ก็ต้องมีการตรวจพนักงานทุกคน

เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปทำงานนะคะ
ทีนี้ก็อยากให้บริษัทให้มีการหยุดงาน
จะสิบสี่วันก็ได้จะเจ็ดวันก็ได้

ทางบริษัทก็ต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

เขาถึงจะพร้อมกลับเข้าไปทำงานกันอีกรอบหนึ่งอะค่ะ พวกหนูก็แบบก็กลัวกันน่ะทุกคนกลัวกันเพราะว่าเขามีลูกลูกเต้าเนาะพ่อแม่แก่ก็กลัวเอาเชื้อไปติด แต่แบบเราต้องการต้องการให้เขาหยุดฆ่าเชื้อไม่จำเป็นต้องถึงสิบสี่วันก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีอะ อ่านี่นะฮะก็โรงงาน
นี้ก็ต้องปิดไปก่อน สามสิบ วัน เป็นเป็นแคมป์คนงานเป็นแคมป์คนงาน นะครับ ร้านอาหารก็ทานที่บ้านนะครับสั่งจากจากร้านไปทานที่บ้าน ใช่ค่ะ แคมป์คนงาน ค่ะ